เดี๋ยวนี้ไอเดียการแบบเปิดคาเฟ่เขาหลากหลาย

ใครเป็นสายชอบเที่ยวคาเฟ่บ้าง

วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่กัน
แต่ไม่ใช่คาเฟ่แบบธรรมดาแน่นอน
เพราะเราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่สุดหลอน
ชวนขนหัวลุกแต่ละคาเฟ่จะหลอน
และชวนขนหัวลุกขนาดไหนไปดูกันเลย
เริ่มหลอนกันที่คาเฟ่โรงเรียนร้างสุดหลอน
หลอนเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่คือบรรยากาศของคาเฟ่เปิดใหม่สุดชิค
ที่มีชื่อว่า Old School แปดแปด
ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเพราะคาเฟ่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนั่นเอง
คาเฟ่แห่งนี้ได้นำเอาโรงเรียนอนุบาลร้างมาปรับปรุงภายในใหม่
พร้อมทำความสะอาดและตกแต่งให้ภายนอกและภายในสวยงาม
แต่ยังคงความเก่าของบางมุมเอาไว้เพื่อให้ได้กลิ่นอายของความเป็นโรงเรียนเก่าเหลือไว้
ซึ่งแต่ละห้องของคาเฟ่แห่งนี้จะมีการวางสตอรี่ไว้หลากหลาย
เพื่อให้ลูกค้าที่เข้ามาได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่แตกต่างกันนั่นเอง
นับว่าเป็นไอเดียการทำคาเฟ่มิติใหม่ที่เฟี้ยวฟ้าวเสียจริงเลยนะครับ
ถ้าเมื่อกี้ยังหลอนไม่
เราขอแนะนำให้ทุกคนไปจิบกาแฟและป่าช้ากันดีกว่าครับ
เพราะปกติเราจะจิบกาแฟในบรรยากาศสวนสวยๆกันใช่ไหมล่ะครับ
แต่นี่เราต้องมานั่งจิบกาแฟข้างเมน
เฮ้ยแถมได้ชมบรรยากาศของป่าช้าไปด้วย
มันช่างเป็นอะไรที่แปลกใหม่
และชวนขนหัวลุกยิ่งนัก

อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเอง
ในแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร
เพราะอยากสร้างความแตกต่างออกไป
เจ้าของจึงนำภาพวาดผีชนิดต่าง

ไม่มีความร้อนเหมือนป่าช้า
ใครอยากสัมผัสความหลอนของคาเฟ่ป่าช้า

รับรองว่าคุณจะหลอนไม่รู้ลืมแน่นอน

ตกใจอยู่ ตกใจคุณนะคะ
น่ากลัวกว่าคาเฟ่เมื่อกี้อีก

แต่ว่าบางคนเขาอาจจะชื่นชอบแบบ
ไปทดลองบรรยากาศการไปคาเฟ่แนวใหม่
มีโอกาสก็ลองไปเปลี่ยนบรรยากาศดูแบบนี้กันก็ดีเหมือนกันนะ
ไปตอนกลางวันนะ